เขาให้คุณเปิดปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าให้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงลูกค้าต่อหนึ่งท่านให้แค่เฉพาะตัดซอยเท่านั้นแต่ในวันจากวันที่สามมาบวกไปอีกสิบสี่วัน สิบสี่วันเนี่ยถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยเขาก็จะอนุญาตให้คุณเพิ่มขึ้นแต่ถ้าในสิบสี่วันเนี่ยเกิดมีติดเชื้อหรืออะไรติดต่อในร้านทำผม กลับไปยืนที่เดิมใหม่
ดังนั้นจำไว้เลยนะฮะประเด็นก็คือว่าเราจะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่ สิบสี่ วันจากการวันที่เปิด
หลังจากโควิด สิบเก้า มาเนี่ยฮะก็ทำให้ผลกระทบแน่นอน ร้านทำผมเนี่ย เราบริหารด้วยกระแสเงินสด
ฉะนั้นพอเงินไม่เข้าเนี่ย เราก็ชะงักทันทีนะครับ สถานประกอบการบางที่ก็อารมณ์อร่วยไม่เก็บค่าเช่า แต่บางที่ก็ยังเก็บอยู่ อันนี้ก็เป็นปัญหาข้อหนึ่งนะฮะ
ข้อสองก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยที่จะต้องใช้อยู่ที่จะต้องเดินตลอดเวลาต่อมาก็คือ เอ่อค่าใช้จ่ายของพนักงานโดยเฉพาะพนักงานที่ ไม่ได้อยู่ในระบบ คนงานที่ไม่ได้อยู่ในระบบ ก็ไม่ได้เงินจากประกันสังคมอันนี้ลำบากมากนะครับมีเยอะมากนะครับ
คุณรู้ไหมมีแต่ถามว่าเราจะช่วยลูกน้องยังไง พี่จ่ายภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มนะ เงินประกันสังคมพี่ยังไม่ได้เลย เพราะพี่เป็นผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้ประกอบการจะต้องมาจ่ายค่าเช่า อันเนี้ยอยากจะขอเรียกร้องให้รัฐบาลว่าช่วยดูตรงนี้หน่อย เพราะโดนกันหมด เราอบอุ้มพนักงานเรา เราอบอุ้มทุกคนเลย แต่ขณะเดียวกันผู้ประกอบการจ่ายภาษีเต็ม
ควรจะต้องมาสนับมาช่วยผู้ประกอบการให้อยู่ได้ก่อน
และผู้ประกอบการมันจะไปค่อยไปช่วยตัวเล็กๆข้างล่างอีกทีหนึ่ง
การดูแลลูกน้องเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเรามีร้านหลายเกรด
นั่นหมายความว่าจะ มีประกันสังคมให้ลูกน้อง
ซึ่งกระทรวงแรงงานเขาก็มีมติออกมาเรียบร้อย
ก็คือว่าได้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของฐานที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คือจะได้แน่นอน
สาม ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้แล้วนะครับ
แล้วทางร้านเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งถ้า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมให้กับช่างระดับล่างอีกทีหนึ่ง

มีปัญหาเยอะมากก็คือเขาไม่ได้เข้ามาเป็นคนงานในระบบ
กลุ่มนี้เนี่ยก็เลยมีปัญหา
ปัญหาก็คือว่าจะต้องไปอยู่ในกับ เงินเยียวยา ห้าพัน บาท
อยู่กับทุกอาชีพเลยเห็นไหมฮะเอ่อ
ตัวพี่เองเป็นประธานอนุกรรมการ พัฒนามาตรฐานอาชีพ
พยายามให้ สามสี่ ปีมาพยายามให้ทุกคนมาสอบ

กว่า ห้าหมื่น คนที่เปลี่ยนอาชีพเร็วมาก

แล้วก็มีฝีมือนิดหน่อยมาเป็นลูกจ้างเขา
แต่ไม่ยอมเข้าระบบ
อันนี้ก็เลยถูกให้ไปอยู่ในกลุ่มของคนงานนอกระบบ
ก็เลยต้องไปรอไงฮะต้องไปรอเงินช่วยเยียวยาตรงนั้น

หลังจากเหตุการณ์นี้ จบลงนะฮะ
ทุกอาชีพไม่เฉพาะช่างทำผมนะครับ
อยากให้ตัวเองเนี่ยไปสแตมป์ว่าตัวเองทำอาชีพอะไรซะ

ผมเชื่อว่าโรคระบาดมันยังเกิดอีกมาเรื่อยๆ

ภาครัฐเขาจะได้ดูแลเราครับ
รายได้รับรองได้เลยถึงเปิดแล้วก็ตามนะฮะ
ต้องเรียนให้ทราบว่ารายได้คุณน้อยลงแน่นอน
รายได้จริงๆของร้านทำผมมันอยู่ที่ทำเคมี
ตัดผมจริงรายได้ไม่เยอะหรอกครับ
ครับผมอย่างคำถามที่ว่าเราจะต้องมีค่าเอ่อเพิ่มเติมเนี่ย
เจลแอลกอฮอล์หน้ากากอะไรต่างๆ
แน่นอนมันมันก็มีมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
อย่างค่าบริการมันจะเพิ่มไหม

มาตรการขึ้นราคาเราคงยังไม่มีในช่วงนี้นะครับ
แต่เมื่อเวลาที่กลับมาแล้วนะฮะ
ทุกอย่างกลับมาเศรษฐกิจดีขึ้นแล้ว

การไปทำที่บ้านเนี่ยอันตรายยิ่งกว่า

อย่างร้านเนี่ยเรายังมีมาตรการ
แล้วคุณเอาช่างเข้าไปในบ้าน

อะไรเงี้ยมันมันทำให้มันมันมาตรการ
มันการระวังมันจะลำบาก
อันนี้ทางบริษัทชลาชลก็จะ
จะไม่สนับสนุนเรื่องนี้นะครับ

พนักงานก็จะต้องตอบความเป็นจริงว่า

อันที่สองก่อนเข้างานเนี่ย
เราก็ต้องตรวจวัดไข้ทุกเช้าอยู่แล้ว
ร้านเนี่ยของชาลาชุดทุกสาขา

จะต้องมีการฉีดฆ่าเชื้อโรค

ทางบริษัทตอนนี้ที่เราเตรียมอยู่นะครับ

ทุกครั้งจะต้องเอากรรไกรกับหวี

คุณจะต้องใส่ชื่อที่อยู่

เพื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาปั๊บ

ร็จแล้วหลังจากนั้นก็มาหน้าที่ของช่างแหละ
แล้วก็การที่ไปสระผมให้ลูกค้าเนี่ย

มันมีเครื่องกรองอากาศมีอะไรดูอยู่แล้วครับ
ก็อยากจะฝากช่างทำผมทั่วประเทศนะครับ
ในฐานะนายกสมาคมวิชาชีพช่างทำผมไทย
ก็คือว่าสถานการณ์คราวนี้

มีจรรยาบรรณแล้วก็มีมีหลักฐาน
ในการเป็นช่างทำผมที่แท้จริง

แล้วมาพัฒนาวงการนี้

ปีสองปีหลังจากที่มีวัคซีนมาเนี่ย

จะเป็นที่หนึ่งของโลกเลย
คนพวกนี้เขาจะมาใช้บริการ

เราจะกลับมา สดใสมาก

แล้วก็พัฒนาฝีมือพัฒนาร้าน
ให้มันมีความถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ

เรารับรองว่าเรารุ่งเรืองแน่ครับ
สวัสดีครับ